แต่ต้องบอกว่าก่อนที่จะวิจารณ์ก็อยากจะให้ฟังความแบบรอบด้านนิดนึงนะคะ
คือมีคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

ผู้ชายคนนึงเขาไปแอบคุยกับผู้หญิงที่มีแฟนอยู่แล้ว

เอาโทรศัพท์ของฝ่ายหญิงคุยกับกิ๊ก

พอมาเจอปุ๊บโอ้โหบังคับให้กราบ

แล้วก็ทำร้ายร่างกายกิ๊กด้วย
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มนะคะ
นี่ค่ะตามคลิปนี้เลยนะคะ

ถูกกล่าวหาว่าเป็นกิ๊กนะคะ

แล้วก็ถูกถีบถูกตบหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่า

ชื่อในโอ๊ตมาจีบแฟนเขา
ทั้งที่รู้ว่าผู้หญิงมีแฟนแล้ว

หรือว่าไลน์เนี่ยก็ขึ้นรูปคู่
มารับส่งแฟนเขาที่ทำงานทุกวัน

ผู้ชายที่เขาบังคับให้กิ๊กกราบเท้าเนี่ยนะคะ

โอ๊ตคนนี้โทรไปหาแฟนสาวของเขา
แฟนสาวของเขาก็เลยเปิดลำโพงให้ฟัง
แล้วให้แฟนสาวบอกว่า

โอ๊ตที่เป็นกิ๊กก็เลยชวนแฟนสาวเขาไปเที่ยวบ้าน

มีการโพสต์คลิปโพสต์ข้อความนะคะ

เขาไม่ยอมนะคะเขา

อายุยี่สิบหกปีไปแจ้งความกับตำรวจ
สพปากคลองรังสิต บอกว่าเนี่ยค่ะเขาถูกทำร้ายแล้วก็ถูกถ่ายคลิป
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลทำให้ได้รับความอับอายและเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
ทีมข่าวของเราค่ะเราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีไปคุยกับนายอนุชาหรือนายโอ๊ตคนนี้นะคะ
ในโอ๊ตที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกิ๊กเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาเนี่ยเป็นพนักงาน
ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติว่าชื่อกุ้งครับเป็นพนักงานรับฝากพัสดุที่ร้านแห่งหนึ่ง
แถวรังสิตเขาก็ทำความรู้จักคุยกันทางไลน์คุยกันสอง
สัปดาห์แล้วยอมรับว่าพูดคุยกันในเชิงชู้สาว ยอมรับว่ารู้
ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว วันเกิดเหตุยี่สิบสองสิงหาคมอะค่ะ
ฝ่ายหญิงโทรไปบอกโอ๊ตว่าทะเลาะกับแฟน บอกโอ๊ตว่ามารับหน่อยมารับพาไปกินข้าวหน่อย
บอกว่าโอ๊ตก็เลยตัดสินใจขับรถบริษัทไปรับ แต่พอไปถึงจุดนัดพบ
กลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์มากับผู้ชายคนนึง
บอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนเพื่อนมาส่ง แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนั้นก็คือแฟนของฝ่ายหญิงอะค่ะ
บอกว่าพอลงจากรถแล้วเนี่ยนะโดนลากมาเลยนะคะแล้วโดนสั่งให้กราบเท้า
แต่ใช้คำหยาบนะคะไม่ได้ใช้คำว่าเท้า บอกว่าถ้าอยากให้เรื่องจบ ก็เนี่ยต้องกราบเท้า
อกจากนั้นเอามือถือมาถ่ายคลิปด้วยแล้วข่มขู่ด้วยข่มขู่ในลักษณะที่ว่า
ถ้าอยากมีงานทำให้เลิกยุ่งกับแฟนเขานะ
ก็เลยบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเริ่มคุยกับฝ่ายหญิงก็ถามฝ่ายหญิงนะ
ว่ามีแฟนหรือยังเพราะเขาก็เห็นแหละว่าโปรไฟล์ทั้งเฟซบุ๊คทั้งไลน์ของฝ่ายหญิงเนี่ย
เป็นรูปที่ถ่ายคู่แฟน แต่โอ๊ตบอกว่าฝ่ายหญิงบอกโอ๊ตว่า
กำลังจะเลิกกับแฟนประโยคนี้แหละทำให้โอ๊ตตัดสินใจคุยกับฝ่ายหญิงเขาต่อ
แล้วก็ก่อนจะจบคลิปก็เลยถีบผมผู้หญิงเขาคุยกับผมอยู่แล้วพี่
คุยกับคุยอยู่แล้วแต่ไอ้ออยผมไม่อยากพูด
แต่คุยแบบก็คุยแบบเขาต้องการคุยกับผมอยู่แล้วอะพี่
ผมไม่ตั้งใจจะเอาเรื่องแต่ที่แรกผมต้องการแค่ขอโทษที่
ครั้งแรกผมกราบผมก็ยอมไปแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะเอาคลิปมาโพสต์
เพราะผมคิดว่าอ้าวถ้าเกิดผมคุยกับเมียพี่จริงผมก็กราบแล้วไง
ผมก็กล่าวว่าผมขอโทษแล้วผมไม่คิดว่าเขาเอาเอาเนี่ยมา
มานี่แล้วผมก็ไม่แจ้งความหรอก นี่นะคะเป็นมุมของในโอ๊ต
คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกิ๊กนะคะ ทีนี้ค่ะ อืม
ทีมข่าวไปคุยกับคนถ่ายคลิปด้วยนะคะครับในเบิร์ตค่ะในเบิร์ตเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
เปิดดูโทรศัพท์มือถือของแฟนสาว แล้วเห็นว่าในโอ๊ตแอบคุยกับแฟนสาวของเขามานานแล้ว
ซึ่งรูปโปรไฟล์ของแฟนสาวก็เป็นรูปคู่กันกับเบิร์ตเนี่ยเป็นรูปแฟนถ่ายรูปคู่โพสต์เป็นเนี่ยเป็นโปรไฟล์รูปเนี้ยค่ะ ครับ
บอกว่าก็ถามแฟนสาวนะว่าเอ๊ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
คุยกับในโอ๊ตจริงไหม แฟนสาวยอมรับว่าแอบคุยกับในโอ๊ตจริง
วันเกิดเหตุค่ะในโอ๊ตทักไปหาแฟนสาวของเขาแล้วถามว่ากินข้าวหรือยัง
เบิร์ตบอกว่าเบิร์ตก็เลยเอาไลน์ของแฟนสาวนี่แหละ พิมพ์ตอบกลับไปแล้วว่า
กินแล้วกินกับสามีแต่ไม่ได้ใช้คำว่าสามีอะค่ะใช้คำแรงกว่านั้นนิดนึง
นี่ตอบกลับไปแบบนี้ วันรุ่งขึ้นเบิร์ตบอกก็มันยังคาใจอะ
ผมยังรู้สึกคาใจเอาโทรศัพท์มือถือของแฟนสาว
หลอกนัดเจอกับในโอ๊ต ตอนนั้นเนี่ยโมโหมาก
สั่งให้ในโอ๊ตกราบเท้าแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ส่วนเรื่องที่ขู่ว่าถ้าโอ๊ตยังอยากทำงานอยู่เนี่ย
ยังอยากทำงานอยู่ไหมลักษณะแบบนี้
เบิร์ตบอกก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปดูถูกบริษัท
หรือว่างานที่ในโอ๊ตทำนะเพียงแต่ว่าอยากให้ต้นสังกัดของในโอ๊ต
รับรู้ถึงพฤติกรรมของโอ๊ตว่าทำไมเอาเวลางาน
มาทำเรื่องแบบนี้ทำไมไปเป็นกิ๊กกับแฟนคนอื่นเขา
บอกว่าผมก็ยอมรับผิดว่าสิ่งที่ผมทำมันเกินไป
ผมก็เลยพิมพ์ว่าเออออกถ้าอย่างนั้นออกมาเจอหน่อย
ผมก็อยากจะดูว่าเขาไอ้นี่ยังไงคือที่รูปโปรไฟล์ยังเป็นรูปคู่ผมอยู่เลย
แล้วก็ยังมาทำแบบนี้แบบว่าเฮ้ยมันหยามเราเกินไปเปล่าวะ
คือออกมาเจอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนว่าคุยกันอะสักพักนึงอะ
ก็คือแบบว่าโอเคออกมานะออกมานัดเจอกันนะ
คือผมอะเป็นคนพิมพ์เองกราบตีนกูอะพี่ คือผมก็ไม่รู้
ชั่วโมงนั้นคือเราไม่อยากจะแบบทำร้ายแบบอะไรอย่างนี้
คือมันไม่รู้มันก็คิดคำพูดได้แค่นั้นคือผมอยากให้รู้ว่าเนี่ย
รถพนักงานนะ เขาทำงานอยู่ที่นี่นะแล้วเนี่ยเวลาทำงานนะ
ตอนคุยไลน์เขาก็บอกว่าตรวจรถอยู่นู่นนี่นั่นอยู่เลยเขายังเอาเวลางานอะ
มามาทำแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการให้ในโอ๊ต
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
ตำรวจสพปากคลองรังสิตบอกว่าเพราะว่าในโอ๊ตเนี่ยเขาไปแจ้งความว่าเขาถูกทำร้าย
ดังนั้นก็ต้องเอาผลตรวจจากคุณหมอว่าถูกทำร้ายเนี่ยบาดเจ็บขนาดไหน
หลังจากนี้ก็จะต้องเรียกในเบิร์ตคู่กรณีที่ไปทำร้ายโอ๊ตเนี่ย
มาคุยกันเบื้องต้นอาจจะมีการเจรจากลายเกลี่ยในเรื่องของชดใช้ค่าเสียหาย
แต่เบิร์ตบอกไม่ได้ทำร้ายเขาใช่ไหมก็ต้องไปว่าตามพยานหลักฐาน